คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้นะครับ
สังขทานสำเร็จรูป
คราวนี้เป็นกล่องสังกฐานยานะครับ

แกะออกมาแล้วก็รีวิวให้ดูกันชัดเลย
ว่าตอนถือก็รู้สึกหนักนะ
คิดว่ามียาเต็มกล่องสังขทาน
เพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้ประโยชน์ในยามอาภาษณ์
แต่ความเป็นจริงแล้วให้คุณผู้ชมดูกับตาเลย
แกะออกมาเปิดกล่องออกมาแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับ
ถวายสังฆทานด้วยการ เอายาไปถวายพระ เราถือดูมันหนักนะมันดู
สึกว่ามันหนักเหมือนมันต้องมีครบ ทุกคนดูนะ น้ำเปล่า มีน้ำเปล่าอยู่ นี่คุณทุกคนดูนะแกะออกมาไหนล่ะคุณไหน
ละยา มีขวดน้ำ มีแต่น้ำเปล่านี่
เปล่านะฮะที่หนักนึกว่ามียาครบ

น้ำดื่มนะครับแล้วยาก็มีแค่ไม่กี่แผงเอง

ยาพารายาอะไรเหล่านี้นะฮะคุณดู
สิคือเอาแผงยาเนี่ย
มาติด ติดยังไงดีติด ติดปากข้างนอกอะข้างบน
ติดแล้วพอมองนอกกล่องก็จะเห็นโอ้โหแผงยาเต็มไปหมดเลย

ส่วนข้างในยัดไส้ด้วยขวดน้ำเปล่านะครับ
ก็มีคนเข้ามาดูคลิปเกือบล้านครั้งแล้วนะคุณนะ

เป็นการแกะถังสังขทานของวัดแห่งหนึ่ง

โดยหญิงสาวคนนี้ไปทำบุญที่วัดแห่งนี้เป็นประจำ
ทีนี้ครับก็ไปช่วยพระท่านในการแกะถังสังขทาน
และมักจะเจอสิ่งของในสังขทาน
ที่ทั้งหมดอายุเสื่อมคุณภาพ

และที่พีคที่สุดก็คือกล่องสังกฐานยานี่แหละครับ
อดไส้ด้วยขวดน้ำได้ยามาไม่กี่แผง
ปวดหัวปวดเหตุเลยนะฮะ

ก็ไม่ได้ต้องการจะทำให้ธุรกิจสังขพันธ์เสียผลประโยชน์นะฮะ
แต่สงสารพระเพราะพระท่านพอได้รับถวายมาแล้ว
ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่อยู่ภายในถังสังกฐานเลยนะครับ
แล้วก็คุณดูสิคือมันเหมือนเป็นการหลอกพระด้วยนะ
เหมือนหลอกพระนะคุณบาปไหม
บาปสิฮะในการหลอกพระแบบนี้เขาก็เลยเอามาแชร์กันนะครับ